เรื่องที่ตอนนี้อาจจะต้องเน้นย้ำสำหรับใครที่จะเดินทางไป

สองสามวันที่ผ่านมามีการแชร์รูปภาพของแมงกระพุนชนิดหนึ่ง
ซึ่งเป็นแมงกระพุนที่ขึ้นชื่อว่ามีความร้ายแรงของพิษติดอันดับต้นของโลกเลยทีเดียว
นี่คือภาพที่มีการแชร์เกิดขึ้นนะครับมีประมาณสามภาพด้วยกัน
ภาพนี้แชร์ในพื้นที่หาดสุรินหาดในทอนแล้วก็บริเวณหาดกำมลานะครับ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นแมงกระพุนที่มีชื่อว่าแมงกระพุนหมวกโปรตุเกตนะครับมาทำความรู้จักกันหน่อย
เขาบอกว่าแมงกระพุนชนิดนี้เนี่ยนะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแมงกระพุนไฟเรือรบหมวกโปรตุเกส
เพราะว่ารูปร่างลักษณะเนี่ยนะครับเหมือนหมวกของโปรตุเกสแล้วก็มีลักษณะเหมือนเรือรบนะครับ
โดยแมงกระพุนดังกล่าวจะปกติจะไม่พบในหน้าน้ำไทย
มหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย
แต่อาจจะถูกพัดจากกระแสน้ำมาเกยตื้นและเข้าสู่หน้าน้ำไทยได้ในบางฤดูกาล
โดยเฉพาะช่วงนี้แหละครับช่วงที่มรสุมค่อนข้างที่จะแรง
โดยหนวดของมันมีความเป็นพิษร้ายแรงมาก
โดยเป็นพิษที่มีความรุนแรงที่สุดในโลก
เทียบเท่ากับแมงกระพุนกล่องแมงกระพุนอิรุคันจิ
โดยพิษนั้นจะเข้าไปทำลายระบบประสาทนะครับผิวหนังหัวใจ
เมื่อถูกต่อยจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนอย่างมาก
ดังนั้นใครที่จะท่องเที่ยวเดินทางโดยเฉพาะเล่นน้ำในระยะนี้

นอกจากต้องระวังเรื่องของแมงกระพุนแล้ว
อีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องระวังโดยเฉพาะวันนี้

เพราะว่าคลื่นในบริเวณฝั่งอันดามันนั้น
ในวันนี้จากการตรวจสอบคลื่นยังคงสูงนะครับประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตร
แต่ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปสถานการณ์คลื่นก็จะอ่อนกำลังลง

ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสถานการณ์คลื่น

ยังอยู่ที่เรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

บริเวณเป็นบริเวณที่มีคลื่นสูงส่วนใหญ่
จะออกจากเมืองไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ไปอยู่บริเวณชายฝั่งของอินเดีย
ส่วนบริเวณที่ติดกับชายฝั่งประเทศไทยทั้งสองฝั่ง
สังเกตว่ามีลักษณะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้า
ก็คือคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้น
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
นั่นก็หมายความว่าสถานการณ์คลื่นก็จะสงบลง
ฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
การกระจายตัวก็จะลดลงปริมาณก็จะลดลงด้วยนะครับ
ปัจจัยบริเวณทางตอนล่าง
ส่วนบริเวณทางตอนบนนั้นจากการตรวจสอบครับ
ตอนนี้ยังพบว่ามีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนนะครับ

เหนือเมืองไทยของเราก่อตัวกลายเป็นร่องฝน
ซึ่งมีลักษณะเป็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่เรียงตัวกัน
มีลักษณะของกลุ่มเมฆฝนปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือ

นั่นก็หมายความว่าวันสองวันนี้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีฝนตกชุกในบางจุดนะครับ

มาดูภาพรวมสถานการณ์ฝนจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
นี่คือกลุ่มก้อนเมฆจะสังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆยังคงค่อนข้างหนาตาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างก็จะยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่อันดามันรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
และถ้าหากคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเป็นการคาดการณ์ลักษณะการตกของฝน
หลังจากนี้ต่อไปอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงก็คือตั้งแต่ หกโมงเช้าวันนี้
สีเหลืองคือตกหนักสีเขียวคือตกปานกลางน้ำเงินคือตกเบาๆนะครับจะสังเกตว่าวันนี้ยังคงเน้นๆตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคใต้นะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันแล้วก็ตอนล่าง
หลังจากวันเสาร์เป็นต้นไปครับกลุ่มฝนจะค่อยหายไปค่อนข้างที่จะโล่งเลยทีเดียวสำหรับประเทศไทย
คาดการณ์ว่าจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงกลางสัปดาห์หน้าในขณะที่ภาพรวมการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมทั่วไทยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับพบว่าก็ยังคงมีบางพื้นที่ที่อาจจะมีฝนตกสะสมชุกอยู่นี่คือภาพรวมวันนี้นะครับคำนวณต่อไปหลังจากวันพรุ่งนี้กลุ่มฝนตกชุกจะไปอยู่แถวๆบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคใต้ก็จะมีอยู่บางจุดเท่านั้นแถวๆบริเวณจังหวัดระนอง
ขณะที่เพื่อนบ้านของเรานะครับในบริเวณกัมพูชาตอนล่างเวียดนามตอนล่างยังคงมีอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูภาพซูมใกล้ๆชัดๆนะครับจะได้เห็นกันนี่นะครับในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศพม่ามีโอกาสเกิดฝนตกชุกอยู่นะครับในจีนมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับที่ต้องระวังตั้งแต่เสฉวนหูหนานกุ้ยโจวหูเป่ยหูหนานซานตงนะครับพื้นที่เหล่านี้มีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้ไปต่อครับที่จีน ที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นนะครับที่บริเวณเกาหลีใต้นะครับบริเวณทางตอนบน

นะครับทั้งฝั่งที่อยู่บนเกาะบอร์เนียวกับฝั่งที่อยู่ทางตอนล่างของประเทศไทยอินโดนีเซียแถวๆบริเวณเกาะสุมาตรากรุงจาการ์ตาก็มีฝนตกในระยะนี้ส่วนบริเวณฟิลิปปินส์นะครับบริเวณเกาะทางตอนล่างก็คือเกาะดาวเบารวมไปถึงหมู่เกาะที่อยู่บริเวณฝั่งตะวันตกมีฝนตกชุกเช่นเดียวกันนี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนในต่างประเทศนะครับกลับมาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากการตรวจสอบวันสองวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่สุดสัปดาห์
ท้องฟ้าจะเปิดเพิ่มมากขึ้นนะครับท้องฟ้าแดดจะสว่างมากขึ้นเมฆจะน้อยลงโอกาสการเกิดฝนก็จะน้อยลงก่อนที่จะกลับมาตกอีกครั้งกลางสัปดาห์นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราในวันนี้นะครับส่วนใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้อยากให้ติดตามนะครับเราจะเปิดเส้นทางแปดเส้นทางที่เจออุบัติเหตุบ่อยที่สุดเป็นเส้นทางไหนบ้างต้องติดตาม